มาดูเรื่องราวแปลกกันต่อนะครับ
ปลาดุกส่วนใหญ่เป็นสี

โอ้ใช่ปลาดุกสีชมพูจะบ้าเหรอ
ปลาดุกเป็นสีดำสิ สีดำเงา ดำควับเลยแต่อย่างนี้คุณผู้ชม อ๋อใช่ใช่ใช่
เคยเจอไหมปลาดุกสามสีแล้วยิ่งเป็นสีด่างด้วย เคยเห็นแต่ปลาดุกสามรส
เฮ้ยปลาดุกสามสีครับน้องใบตอง
เฮ้ยอยากรู้แล้วว่าหน้าตาเป็นอย่างไร
ติดตามกันเลยในช่วงของคุณชนะ อยากรู้

มันนิ่งอย่างนี้ไม่ได้ตายนะ
มันยังมีชีวิตอยู่ครับแต่เดี๋ยวจะค่อยเล่าให้ฟัง

เนี่ยครับปลาดุกสามสีครับ
ถามว่ามีสีอะไรบ้าง
ลายสีเทาสีขาวและสีดำ

น้ำหนักประมาณสักครึ่งกิโลกรัม
อายุประมาณสี่เดือนเป็นปลาที่สมบูรณ์จริง
เอาล่ะปลาตัวนี้ถูกพบนะครับ
อยู่ที่วิทยาพันธุ์ปลาจังหวัดพัทธลุง
ก็ไปถามคุณประวิกเนียมวงอายุหกสิบเอ็ดปีเจ้าของปลานั่นแหละ
เขาเล่าว่าเจอปลาตัวนี้ตอนที่กำลังจับปลาดุกบิ๊กอุย
ส่งขายตั้งสองตัน

และพบว่าปลาดุกบิ๊กอุยลายตัวนี้
มันปะปนอยู่ในนั้นโอ้โหพี่ตาดีมากอะ
คุณนึกดูนะพันกิโลกรัมหนึ่งตันใช่ไหม ใช่
ถ้าสองตันก็สองพันกิโลกรัม
กิโลกรัมมีกี่ตัว โอ้โห เยอะนะ
แล้วพี่ตาดีไปเจอไอ้ปลาดุกตัวนี้ที่มีสามสีอะ
คุณนึกออกไหมมันด้วยความที่ว่ามันเป็นสีโดดเด่นอะ
มันเลยอาจจะโดดเด่นออกมาจากเพื่อนไง เออก็แปลกดี
แล้วแกบอกว่าเจอไอ้ตัวนี้แค่ตัวเดียวเท่านั้นนะ
คือโอ้โหกี่ตัวสองตันเจอหนึ่งอะ

เจ้าของเขาเลยเอาออกมาแยกออกมา
แล้วเชื่อไหมเอามาไว้อย่างนี้ไม่มีน้ำอะ
มันยังไม่ตายนะ อุ้ยแต่ปลามันอืดปลาดุกอะ
แต่มันนิ่งมันนิ่งมันเหมือนเชื่อง
มันไม่แบบดีดดิ้นไม่ไม่แบบ
ไม่ไหว้อะเนอะ เอออย่างนี้ครับ
แต่อย่างนี้ พอจับไปลงน้ำ เฮ้ยว่ายน้ำต่อได้
มันมันเจอน้ำไงแต่มันนิ่งเพราะว่ามันต้องการแบบเซฟพลังงานตัวเองหรือเปล่าคุณ
ใช่ไหมปลานึกออกไหม
เอางี้ละกันครับคุณประวิกบอกว่า
แกทำธุรกิจผสมพันธุ์ปลาดุกแล้วก็เลี้ยงปลามาตั้งแต่ปี

เลี้ยงปลาดุกทีรอบนึงก็โอ้โหประมาณเกือบห้าร้อยตัน

ก็ยังไม่เคยเจอปลาดุกบิ๊กอุยลายแบบนี้

แต่ถ้าเป็นไอ้สีเผือกขาวตาแดงอะไรก็เคยเจอบ้าง
เอาแต่อย่างนี้ครั้งแรกเคยเจอจริงถามว่ามีคนมาขอซื้อไหม
มีแต่ยังไม่ขาย

ก็บอกว่าเก็บเอาไว้เผื่อมันจะมาให้โชคให้ลาบครับ
คืออย่างนี้ก็ต้องบอกว่าไม่เคยเห็นจริงส่วนใหญ่ที่เราเห็นนะปลาดุกเผือกมี

เออมันมีสามสีแล้วมันลายด่างอะ
มันก็จะโอ้โหมันไม่ได้หาง่ายอยู่แล้ว
มันก็เป็นความผิดปกติทางพันธุกรรมที่มันสามารถเกิดขึ้นได้นะคะ
แต่เอามาให้ดูกันว่าสองพันกิโลเจอหนึ่งอะ